มาดูเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่สมเด็จพระสันตปาปาฟรังซิส
เสด็จเยือนไทยอย่างเป็นทางการในรอบ สามสิบห้า ปีนะคะ
พระกรณียกิจวันนี้ถือว่าเป็นวันที่สามแล้ว
เมื่อเช้าค่ะพระองค์ก็เสด็จไปที่จังหวัดนครปฐมนะคะ

มีกองกำลังมีหน่วยเจ้าหน้าที่คอยรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศกันนะคะจากผู้สื่อข่าวของเรา
คุณนัทชากิตโมกผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากจังหวัดนครปฐมค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะคริสตศาสนิกชนชาวไทย
หลั่งไหลมายังจังหวัดนครปฐมแห่งนี้
เพื่อเข้าเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระสันตปาปาฟรังซิส
เราย้อนกลับไปดูภาพเมื่อช่วงเช้ากันก่อนค่ะ
สมเด็จพระสันตปาปาฟรังซิสได้เสด็จมายังวัดคาทอลิก
นักบุญเปรโตอำเภอสามพลานจังหวัดนครปฐม
ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสิบนาฬิกา
เพื่อพบกับคณะบาทหลวงนักบวชชายหญิง
โดยทรงรถโป๊ปโมบิลเข้ามาภายในวัด
ท่ามกลางประชาชนกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คน
ที่ลงทะเบียนล่วงหน้าและเพิ่งมาลงทะเบียนช่วงเช้า
ทำกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
จากตำรวจกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน นาย
จากนั้นพระองค์ทรงเสด็จเข้าไปภายในโบสถ์
โดยมีคณะนักร้องประสานเสียงหกสิบเอ็ดชีวิต

ที่พระองค์จะประธานพระราชดำรัฐ

หลังจากนั้นสมเด็จพระสันตปาปาได้พบกับ
บรรดาบิชอปของไทยและของสหพันธ์สภาบิชอปแห่งเอเชีย
ณ สักการสถานบุญราศีนิโคลัสบุญเกิดกริจบำรุง
ซึ่งอยู่ภายในวัดคาทอลิกนักบุญเปรโต
รวมทั้งประธานอนุญาตให้คณะนักบวชเยซูอิต

ที่ห้องด้านหลังสการสถานบุราซินีนิโคลัสบุญเกิดกริจบำรุง

ณสถานสมณทูตวาติกันค่ะ
และหลังจากนี้ในช่วงเวลาประมาณ
บ่ายสามสมเด็จพระสันตปาปาฟรังซิส
เสด็จกลับมายังกรุงเทพมหานคร
เพื่อพบกับผู้นำคริสตศาสนิกชนต่าง
และผู้นับถือศาสนาอื่นในประเทศไทย
พร้อมกับบรรดาผู้นำสถาบันอุดมศึกษา

ในเวลาประมาณห้านาฬิกา ขออภัยค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ พระองค์จะทรงร่วมในพิธีบูชาขอพระคุณสำหรับ
ชน ณ อาสนสถาน วิหารอัสสัมชัญบางรัก ซึ่งสมเด็จพระสันตะปาปาจะทรงเทศน์แก่คริสตศาสนิกชนด้วยค่ะ
โดยศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

อำนวยความสะดวกการจราจร
ประชาสัมพันธ์เส้นทางที่ประชาชนควรหลีกเลี่ยง
ในช่วงเวลาตั้งแต่สิบห้านาฬิกาของวันนี้

จากแยกประมวลถึงแยกวิทยุ
ถนนพระรามสี่จากแยกวิทยุถึงแยกสามย่าน
และถนนพญาไทยทางพิเศษศรีรัฐ
ถนนศรีลมและถนนเจริญกรุง
เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัดค่ะ
เสด็จออกจากโบสถ์แห่งนี้แล้วนะคะ

จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ วันชนะพันชัยถ่ายภาพ
ณัฐชายกิตโมกค่ะไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดนครปฐมค่ะ